เนื่องจากเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้
จากกรณีเจ้าของบ้านเก่านะคะก็ไปยิงเจ้าของบ้านใหม่
ที่มาซื้อบ้านหลังนี้จากกรมบังคับคดีจาก ธนาคารเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะคะว่าแล้วจะยังไงต่อนะคะจะมีการช่วยเหลือยังไงนะคะแต่สำหรับในทางคดีสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานเนี่ยวันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะที่สภ.ครับธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
ซึ่งลูกสาวกับลูกชายของผู้ก่อเหตุเนี่ย
ก็เดินทางมาเยี่ยมนะคะนายเดชาพยักษะ
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาใช้วุฒิปืนยิงนางสาวกมลพร

คือตำรวจบอกว่าเมื่อคืนนี้ตอนที่ถูกคุมขัง

แต่พอลูกสาวลูกชายมาเยี่ยมก็ผ่อนคลายขึ้น
ทนายความส่วนตัวมาพบพนักงานสอบสวน
เพื่อร่วมรับฟังการสอบปากคำนะคะ
ตอนที่ถูกนำตัวออกมาสอบสวนเนี่ย
นายเดชาบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นบอกไม่กังวล
เรื่องร้องเรียนทั้งหมดมอบเอกสารให้กับกันจอมพลังไปแล้วค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะนายเดชาอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากธนาคาร
ถูกยึดบ้านแล้วบ้านก็ถูกขายทอดตลาด

แล้วก็มาทวงถามหลายครั้งหลายคราจนมีปากเสียงกัน
ผู้ตายบอกว่าจะขายบ้านคืนให้
รอลูกสาวทำเรื่องกู้เงิน
ซื้อคืนแต่ว่าฟางเส้นสุดท้าย
นายเดชาอ้างว่าผู้ตายก็พลิกคำพูดไปมา
ขณะที่ลูกสาวกับลูกชายของนายเดชา
บอกว่าพ่อเองมีปัญหาสะสมหลายเรื่องค่ะ
เคยมาปรึกษาแล้วก็ระบายบางครั้งก็รู้สึกเป็นห่วง
เพราะพ่อมีโรคประจำตัวต้องกินยาต่อเนื่อง
ก็กล่าวขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
คุณพ่อเขารู้ตัวค่ะว่าเขาผิด เขาบอกเราไหมว่าเขาเครียดเรื่อง
สมค่ะ เครียดค่ะ เครียดค่ะ ค่ะ อืม เข้าใจว่าตัวเราก็แย่เหมือนกันถูกไหม เอออยากฝากอะไรไปถึงครอบครัวของผู้เสียชีวิตบ้างคะ พวกหนูขอโทษ อืม เราเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอืม โอเค

กำลังใจที่คุณพ่อเราอยากได้ให้ให้คุณพ่อดูแลสุขภาพตรงนี้ด้วย

ฆ่าผู้อื่นพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน
ขณะปฏิบัติหน้าที่และก็มีความผิดเกี่ยวกับพรบออาวุธปืน
และถ้ามีความผิดอื่นก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปนะคะ
พรุ่งนี้จะมีการนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดธัญบุรี
พร้อมคัดค้านการประกันตัวค่ะ
มาดูฝั่งของผู้เสียชีวิตกันบ้างคุณผู้ชม
ลูกสาวเนี่ยนะครับขอให้กรณีการเสียชีวิตของแม่ของเธอเป็นกรณีตัวอย่าง
แล้วอันนี้อันนี้จริงเลย
คุณผู้ชมใครประสบปัญหานี้บ้าง
เธอเรียกร้องให้กรมบังคับคดีเนี่ยนะ ช่วยปรับแก้ไขหน่อยได้ไหม
ปัญหาการขายบ้านแล้วก็ไม่เคลียร์กับเจ้าของเก่าเนี่ย
มันเหมือนกับผลักปัญหาให้คนซื้อจริงไหม
คุณผู้ชมว่ายังไง นางสาวบันทิตาลูกสาวของผู้เสียชีวิตนะครับ
เปิดเผยบอกว่าแม่เคยติดต่อกรมบังคับคดี
ถึงปัญหาเจ้าของบ้านคนเก่าไม่ยอมย้ายออกแต่ถูกบ่ายเบียงนะครับ
คืออาจจะดำเนินการให้ล่าช้า แนะนำให้คุณจ้างทนายจะเร็วกว่า
แนะนำอย่างนี้ทั้งหมดแหละนะแม่มองว่าเราซื้อบ้านจ่ายเงินทำตามกฎิกา
แต่กลับต้องมาแก้ปัญหาเองเรื่องนี้ควรเป็นหน้าที่ของกรมบังคับคดี
คนเขาคิดอย่างนี้กันนะครับท่านครับนะครับต้องเคลียร์เจ้าของบ้านเก่า
เพื่อขายท่อตลาด กระทั่งแม่กับเธอนะครับมาตามแก้ปัญหาเอง
ไปคุยกับนายเดชาเองนะครับคุยดีก็แล้วยื่นข้อเสนอจะหาที่อยู่ใหม่ให้ก็แล้ว
หารถขนของให้นะครับแต่ไม่เป็นผลกลายเป็นว่าลงทุนซื้อบ้านแล้ว
กลับไม่ได้ใช้ประโยชน์ ก็ เธอเธอใช้สิทธิ์นะ ลูกสาวก็ใช้สิทธิ์
อยากจะถามไปยังนายเดชาว่าไม่ได้รับความยุติธรรมตรงไหน
ทั้งที่แม่ของเธอน่ะซื้อบ้านมาถูกต้องเพื่อจะเอาไปขายต่อหมายสารก็มี
เมื่อวานหวังจะเข้าไปคุยดีๆและอยากให้กรณีแม่ของเธอเนี่ยนะครับ
ให้กรมบังคับคดีปรับแก้ไขการขายบ้านที่ยังไม่เคลียร์เจ้าของเก่าเนี่ย
มันเป็นการผลักภาระให้คนซื้อซึ่งเป็นเจ้าของใหม่ใช่ไหม
ส่วนทางกรมบังคับคดีก็ตอบกลับมาประมาณว่า
ถ้าให้ทางนี้ทำมันจะช้านะเพราะว่างานเหมือนงานเขาเยอะ
ต้องรอเวลานะแต่ว่าเหมือนกับว่าเราก็รอมาเกือบปีแล้ว
เราก็มันคือเราก็ไม่อยากรอเขาเลยบอกว่างั้นก็ไปจ้างทนายทำเองอะไรอย่างนี้ค่ะก็
เราจะไปหาคุณลุงก่อนนะคุณแม่ก็ไม่ยอมเอาตำรวจไปด้วย
บอกว่าคุณลุงเขาเป็นคนแก่ก็เลยอยากเข้าไปคุยก่อน

ก็ในจุดนี้หนูก็อยากให้ทางกรมบังคับคดี
หรือว่าทางแบงค์ที่อสังหาต่างค่ะ
ถ้าจะนำทรัพย์มาขายก็อยากจะให้เขาช่วยเคลียร์บ้าน

ครั้งนี้เหมือนกันค่ะพี่เพราะว่ามันมันก็ แย่อยู่ค่ะ
ส่วนที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีนะครับ
น้องสาวและน้องเขยก็ไปรับศพนางสาวกมลพรท่ามกลางความโศกเศร้า
น้องสาวและน้องเขยเนี่ยบอกว่าพี่สาวไกลเกลี่ยกับเจ้าของบ้านคนเก่า
ที่กรมบังคับคดีสิ้นสุดคดีแล้วนะ
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็รับเงินไปเป็นหมื่น
พี่สาวเคยจะหาที่อยู่ให้แต่ผู้ก่อเหตุบอกว่า
ถ้าจะให้เขาย้ายออกต้องเอาหมายสารมา
พี่สาวก็เคยเอาไปให้ดูแล้ว
วันเกิดเหตุพี่สาวชะล่าใจนะครับ
ไปหาเขาอีกแล้วก็ไม่อยากไปกับตำรวจกระทั่งเกิดเหตุขึ้นครับ
เป็นคนใจดี เขาก็อารมณ์อร่วยเขาไม่เคยนั่นเขาไม่คุยดีๆเขาก็เขาก็เลยไม่อยากหาตำรวจไปเขาอยากไปคุยเองนั่นเอง อ๋อเขาบอกเขาอยากไปคุยมากกว่า แต่ว่าทางทางทางนู้นก็ตอบว่าต้องเอาหมายสารมา ก่อนหน้านั้นแล้ว เขาก่อนก่อนหน้านั้นแล้ว ที่วัดหนองโพรงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ
ครอบครัวแล้วก็ญาติของนางสาวกมลพรผู้เสียชีวิต
เตรียมสถานที่เพื่อประกอบพิธีศพ
นางขาวดอนทองอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับเป็นแม่ของผู้เสียชีวิต
ก็เล่าบอกว่าลูกสาวเพิ่งจะเข้ากรุงเทพได้แค่วันเดียวเอง
ก็มีคนโทรมาบอกว่าลูกถูกยิงเสียชีวิต
ช็อกครับช็อกเป็นลมไปเลย
ก่อนหน้านี้ก็คุยกันลูกสาวจะกลับมาทำบุญนะครับ

ซึ่งลูกทำงานเกี่ยวกับการซื้อบ้านขายบ้านทำมาหลายปีแล้ว
สำหรับผู้ก่อเหตุนะครับก็ขอให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตามกฎหมาย
ล่าสุดร่างของนางสาวกมลพรก็เคลื่อนมาถึงวัดหนองพรงแล้วนะครับ
มีญาติพี่น้องยืนรอยืนรอรับศพด้วยความโศกเศร้าแบบนี้ครับ
ดูครับบรรยากาศร้องไห้กันละงมวัดไปหมดครับ
แล้วก็จะมีพิธีสวดอภิษฐรรมสิบเอ็ดวัน
แล้วก็ชาปนกิจวันที่สิบเอ็ดมิถุนายน

เนี่ยค่ะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยจริงๆกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
เพราะว่าคือประเด็นนี้พอมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเนี่ย
ต้องยอมรับเลยว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ
การที่มีคนซื้อบ้านจากการขายท่อตลาด
แล้วเขาเอาไปใช้งานไม่ได้เนื่องจากเจ้าของเก่าเขาไม่ยอมออก

มีการโพสต์เป็นแถลงการของนางทัศนีเป่าอินอธิบดีกรมบังคับคดี
ซึ่งก็ถ้าดูจากแนวทางแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้ว่าจะออกจากวงเวียนของปัญหานี้ได้หรือเปล่า
เพราะว่ามีการโพสต์เอาไว้บอกว่า
กรณีผู้ซื้อทรัพย์ขายทอดตลาดของกรมบังคับคดี
ที่ชำระราคาทรัพย์และโอนกรรมสิทธิ์แล้ว
หากพบว่าผู้พักหรือเจ้าของเดิมยังอาศัยอยู่
ผู้ซื้อสามารถร้องขอต่อสาร
เพื่อขอให้มีหมายบังคับคดีขับไล่

ผู้ซื้อสามารถยื่นคำร้องให้เจ้าพนักงานบังคับคดี
รายงานสารขอให้ออกหมายจับผู้พักตามขั้นตอนกฎหมาย
หรือประสงค์ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเป็นคนกลาง
ร่วมนัดเจรจากไกล่เกลี่ยทั้งสองฝ่ายก็ทำได้เช่นกัน

ทางทางผู้เสียชีวิตเขาก็ไปพบกับเจ้าพนักงานแล้ว
แต่เจ้าพนักงานแนะนำให้ไปฟ้องเพราะว่าอาจจะล่าช้า

กรมบังคับคดีได้อธิบายขั้นตอนไล่เลยนะคะ
ตั้งแต่การทำสำนวนสั่งยึดทรัพย์สินอายัดสิทธิเรียกร้อง
หลังจากนั้นประกาศกำหนดวันขายทอดตลาด
ภายในกรอบไม่น้อยกว่า หกสิบ วันนับตั้งแต่วันยึดอายัดค่ะ แล้วก็กำหนดรูปแบบวิธีการขายทอดตลาด ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีประสานไปที่นิติ
นับตั้งแต่แจ้งเรื่องก่อนขายทอดตลาดนะคะ
ซึ่งเอาจริงแล้วทางคนที่เขาซื้อที่เขาเจอปัญหา
เขาก็บอกว่าตรงนี้การที่ต้องไป ดำเนินการ
เพื่อที่จะให้เจ้าของเก่าออกไปจากบ้าน
มันก็กลายเป็นภาระของคนซื้อ
เพราะว่าเขาก็ซื้อออกมาถูกต้องตามกฎหมายด้วยเช่นเดียวกัน
แต่กลับต้องดำเนินการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
ถ้าเป็นไปได้ไหมอย่างที่มีการเรียกร้องว่า
ดำเนินการตรงนี้ให้เสร็จสิ้นก่อนแล้วค่อยนำมาขายทอดตลาด อืม
โดยเจ้าพนักงานเนี่ยค่ะ
คดีนี้ผู้พักไม่ยอมย้ายออก
จนกระทั่งนำไปสู่การเสียชีวิตนะคะ
ทนายเดชาค่ะกิติวิทยานันต์ออกมาให้ความรู้
ว่าเราควรจะทำยังไงนะคะทนายบอกว่าผู้ซื้อทรัพย์
ไม่ควรเข้าไปขับไล่เองเพราะมีความเสี่ยงค่ะเสี่ยงอันตราย
ประสานฝ่ายกฎหมายให้ดำเนินการแทนด้วยการยื่นคำร้องต่อสาร

เจ้าพนักงานบังคับคดีและตำรวจท้องที่นำหมายสารเข้าแจ้งผู้พัก
แล้วถ้าเขาไม่ยอมออกก็ต้องรับโทษกักขังหกเดือนจนกว่าจะออกค่ะ แล้วก็ไปขับไล่เองเหมือนกับคุณพี่ผู้หญิงแบบนี้ไม่ได้อันตรายมาก นะนะครับไม่ควรทำเลยนะครับนี่หลักเกณฑ์ในการที่จะให้คำแนะนำสั้นๆจริงๆแล้วเวลาที่เราซื้อบ้านจากกรมค้าคดีหรือจากแบงก์เนี่ยเขาอธิบายละเอียดนะครับเขาอธิบายนะครับว่าซื้อไปแล้วต้องทำอย่างไรหนึ่ง สอง สามแม้กระทั่งเจ้าที่กรมค้าคดีเขาก็อธิบาย
นะครับเวลาซื้อทรัพย์นะครับเขาอธิบายชัดเจนเรามีข้อสงสัยเราก็ถามแบงค์ นะ
ถามเจ้าพนักงานบังคับคดีได้ทันทีฮะ
เราไม่ควรจะไปเร่งรัดเองไปเจรจาเองนะครับ
คดีโดนยิงตายอย่างเงี้ยไม่ใช่คดีแรกนะมันเยอะแยะนะครับ
โดนทำร้ายร่างกายโดนข้อหาบุกรุกลักทรัพย์เนี่ยเยอะแยะ นะ
เพราะฉะนั้นอย่าทำนะครับ อันตราย
ถ้าเราอยากจะขับไล่เราต้องไปจ้างสำนักงานกฎหมาย
ที่ทำคดีแบงค์ให้สำนักงานทนายเป็นคนดำเนินการ
เราอย่าไปเสี่ยงลูกปืนแบบนี้ไม่คุ้ม

แต่ว่าหลายคนก็เจอปัญหานี้นะคะ
ซื้อไปแล้วไม่สามารถที่จะเอาเจ้าของเก่าออกได้
ก็ต้องลองทำตามคำแนะนำที่ทางกรมบังคับคดีแล้วก็ทนาย